เมื่อวานนอกเหนือจากเรื่องราวของไฮไลท์ก็คือการเลือกตั้งนะครับ

ถือว่าเป็นการกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของเมืองทองกับการใช้โค้ชที่เป็นคนไทยครับ
เมืองทองเปิดตัวทศตวรรษีปานแทนที่ของดราแกนทารายิช
โดยโค้ดแบนถือเป็นโค้ชชาวไทยคนแรกในรอบหกปีของสโมสรเมืองทอง
ตั้งแต่อัตภพลปุษปาคมที่เคยคุมทีมเมื่อปี สองพันเก้า
ซึ่งโค้ดแบนยอมรับว่าสนใจตัวของธนาชนะบุตรและปกกล้าวอนันต์
สองตัวลุกทีมชาติไทยของทีมเพื่อนตำรวจที่เขาเคยทำทีมมาก่อน
อยากได้ตัวมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งที่เมืองทองครับ
ขณะที่ฟุตบอลเยาวชน สิบเก้า ปีโค้กครับ
ที่สิบเก้าในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับอสัมชันเอาชนะชมบุรี หนึ่งศูนย์
แล้วก็ระนองแพ้ให้กับบุรีรำศูนย์ต่อสามนัดที่สองแข่งขันวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะครับ
เรื่องราวของหมัดมวยครับศึกมวยชายาสถานโลกนะครับ
จะมีขึ้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีคู่ไฮไลท์คือการชกป้องกันแชมป์ในรุ่น
ซึ่งไม้เกษตรพัฒนานะครับช่างได้พอดีพิกัด
ขณะที่ผู้ท้าชิงชินโกคามุระรองแชมป์อันดับแปดชาวญี่ปุ่นนั้นขาดไปหนึ่งปอนด์ครับ
ส่วนคู่ที่น่าสนใจก็คือคู่ประกอบรายการนะครับรุ่นใหญ่แปดสิบสามกิโลกรัมก็คือ
ที่กรี๊ดช่างขาดไป หนึ่ง กิโลกรัมนะครับส่วนนักชกจากอิหร่านอย่างโซอีทไฮดารีมาพอดีพิกัดครับ
ก็จะดูเฟิร์มขึ้นนะครับถึงแม้จะมีเนื้อหนังบางสาหน่อย
แต่ว่าก็ดูแล้วแข็งแรงขึ้นตามลำดับครับมณัฐบุญจำนง
รายการนี้นะครับก็จะชกกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ
สี่โมงเย็นไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดให้ชมกันถึงบ้านกับความมันของหมัดมวยครับ